ไปดูตภาพดีกว่าคุณค่ะ

เพราะว่านี่คือตภาพสีทอง
แล้วเขาก็มีความเชื่อว่าตภาพแบบนี้แหละ
จะนำโชคนำลาบมาให้ค่ะ

เจ้าตภาพเผือกสีทองเนี่ย
ที่วัดห่วงน้ำเข็มหมู่๘

นะคะชาวบ้านนักเสี่ยงโชคคนที่เขามีความเชื่อเขาพากันมาดูเจ้าตะภาพตัวนี้มีอายุประมาณสองปีแล้วนะนะชาวบ้านเนี่ยเคยเอามาถวายไว้ให้กับทางวัดนะคะก็คือถวายให้พระ
อธิการลำแพอาจหารเจ้าอาวาสวัดห่วงน้ำเค็มเพื่อให้ท่านเนี่ยเลี้ยงดูพอชาวบ้านทราบเรื่องว่ามีตะภาพเผือกเนี่ยมาอยู่บางคนไม่เคยเห็นไงบางคนก็เชื่อว่าตะภาพเนี่ยเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนื่องจากว่าลำตัวของตะภาพเนี่ยเป็นสีทองออกแบบนวลนวลเหลืองเหลืองใช่ไหม
ก็พากันมาดูเลยจุดทูปกราบไหว้ขอโชค
แล้วก็ใช้มือลูบหลังลูบหลังตะภาพรูป
รูปไปนะคะบางคนจับขึ้นมาดูตรงท้องหน่อย
วิเคราะห์กันไปต่างนานาสารพัดที่คิดกันไป
คุณดูสิ อุ้ย ก้อนๆล่ำๆเลยอะเป็นซิกแพค คุณดูมีซิกแพคด้วย

ตภาพที่นี่มันเข้าฟิตเน็ตด้วยเหรอ

ทุกวัน ใช่นี่เราคิดอะไรกันอยู่เนี่ยคะคุณ
คุณดูนะคะเขาก็ชี้จินตนาการกันไป
บางคนเขาก็ไม่เอาดูแบบนี้ไม่ชัดเจน
เสี่ยงดวงเสี่ยงโชคด้วยการล้วงดีกว่า
ล้วงเรียกเป็นหายเนอะเป็นโอ่งเล็กหายเล็ก
ล้วงปิงปองมาแล้วก็ดูซิว่าจับได้เลขอะไรยังไง
ถ่ายภาพเก็บไว้เพื่อจะไปเสี่ยงดวงเสี่ยงโชค
ลุ้นลอตเตอรี่สลากินแบ่งรัฐบาลในช่วงบ่ายวันนี้
ขอให้โชคดีกันทั่วหน้านะจ๊ะ
สภาพนี่มันเป็นสายพันธุ์เดียวกับตารูปหรือเปล่าครับน้องใบตอง
มันข้างหลังอะตะรูปคุณเห็นไหม
แต่ถ้าคุณอยากดูตภาพไปหาเจ้าอาวาส
คุณชนะ เฮ้ยทำไมอะ
สภาพนะลูกอ่าแล้วส่วนนี้
เฮ้ยเดี๋ยววันนี้เราพูดบ่อยมากเนอะ

เฮ้ยเดี๋ยวนะวนเวียนมันเหมือน หายใจเข้าออกเป็นสิ่งนี้ ก็มันวนเวียน
คุณดูตภาพไป